อยากให้ฟังข่าวเที่ยงไทยรัฐค่ะ กรณีของหมอสอง อ๋อ
ที่บอกว่าโดนจับตัวไปเพราะอะไรถึงอยากให้ฟังกับเรา

คุณพีรวัตรติดต่อโทรไปหาหมอสองแต่ช่วงประมาณเที่ยง
วันนี้ล่าสุดเมื่อเช้าเราก็พยายามติดต่อหมอสอง
เรื่องที่บอกว่าไปกับไกด์ผีใช่ไหม
เรื่องที่บอกว่าอยู่ดูไบใช่ไหม วันนี้หมอสองตอบนะคะครับ

แต่ว่าเล่าเท้าความที่มาที่ไปให้คุณผู้ชมได้ฟังสักนิดหนึ่งก่อนค่ะ

ใช่ คือมีแหล่งข่าวใกล้ชิดเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของหมอสอง
หมอสองเนี่ยแกไปเที่ยวแล้วก็เดินทางไปประเทศมาลี
ทีนี้วันที่ ยี่สิบแปด กันยาเนี่ยถึงเมืองฟารามานาประมาณเก้าโมงครึ่ง
แล้วหลังจากนั้นหมอสองข้ามชายแดนไปเมืองโซน่าที่ประเทศมาลี
ทีนี้ เห็นเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยเห็นหมอสองเป็นครั้งสุดท้ายที่เมืองแคมปารานาประเทศมาลีค่ะ
อยู่ห่างจากชายแดนประมาณร้อยโลน่ะแล้วก็มีกำหนดถึงกรุงบามาโกของมาลีช่วงกลางคืน
แต่ทีนี้ ไม่เห็นตัวหมอสองแล้วที่โรงแรมที่พักอะ
อันนี้ที่ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยเป็นไทม์ไลน์ต่างๆนะคะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนเป็นไทม์ไลน์ที่น่าสนใจนะฮะ
แล้วทัวร์ในพื้นที่ก็เริ่มติดต่อสถานีตำรวจโรงพยาบาลจุดผ่านแดน
จะค้นหาหมอสองจะค้นหาผู้ร่วมเดินทางด้วย
แจ้งตำรวจสากลในมาลีแล้วก็มีการส่งคำร้องถึงหน่วยข่าวกรองฝรั่งเศส
ข่าวกรองทหารสหภาพยุโรปทหารก็เริ่มค้นหาค่ะ
แล้วก็มีการตรวจสอบกับหน่วยตรวจคนเข้าเมืองมาลี
ที่สนามบินกรุงบามาโกก็ไม่พบการเดินทางออกนอกประเทศนะ
ทีนี้เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูภาพถ่ายค่ะ
ภาพถ่ายหลังจากที่หมอสองเนี่ยได้รับการช่วยเหลือปลอดภัยแล้ว

เป็นภาพถ่ายที่หมอสองเนี่ยใส่กางเกงขายาว
แล้ว มีการ ชี้ รอยกระสุนบน รถยนต์นะครับไม่นะไม่ ไกลเลยฮะไม่นานมากนะครับ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะคะ ซึ่ง
อธิบายได้คุณแต่ว่าภาพมันใช้ไม่ได้
ใช่ใช่คือกลุ่มผู้ก่อเหตุน่ะยิง

ที่ต้องบอกคุณผู้ชมคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก
บางอย่างเราสามารถเล่าได้บางอย่างสามารถให้ดูภาพได้
แต่บางอย่างที่ไม่สามารถเล่าหรือเปิดเผยข้อมูลได้
เพราะเกี่ยวกับความปลอดภัยของหมอสอง

เป็นประเทศแล้วก็เป็นพื้นที่ที่อาจจะเป็นชายแดนและมีความขัดแย้ง
มันเป็นพื้นที่ละเอียดอ่อนนะคุณนะ
เอาเป็นว่าง่ายครับเพราะว่าหมอสองหายไป ยี่สิบเก้า สามสิบ กันยายนใช่ไหม
หลังจากที่ไปที่ประเทศนี้ไปที่พื้นที่ชายแดนนี้นะฮะ
ทางครอบครัวก็เป็นห่วงแล้วก็มีการนำเสนอข่าวนี้
จนกระทั่งสามารถที่จะติดต่อหมอสองได้และรู้ว่าเขาปลอดภัยแล้ว
ทีนี้อยากให้คุณผู้ชมฟังเสียงหมอสอง
ได้ฟังกันเลยค่ะว่าหมอสองยืนยันเรื่องนี้ว่ายังไง
ครับผมตอนนี้ผมปลอดภัยดีนะครับ
เดี๋ยวยังไงผมจะอัปเดตอีกทีนึงนะครับรอสถานการณ์อีกนิดนึงครับผม
มีหลายคนเป็นห่วงคุณหมอมากเลยครับอยากจะฝากอะไรถึงบรรดา
คนที่เป็นห่วงโดยเฉพาะแฟนคลับในแวดวงความงามไหมครับ
ก็ ต้องบอกว่าต้องขออภัยอย่างมากนะครับที่ว่าทำให้หลายคนเป็นห่วงนะครับ
แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้คือโอเคแล้วแล้วผมก็ปลอดภัยดี
เดี๋ยวยังไงผมจะอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวยังไงผมจะสักยังไงวันพรุ่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ้าอะไร stable ดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาต อัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมทีนี้เมื่อเช้านี้
ทางด้านอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกระทรวงการต่างประเทศ
นายธานีแสงรัฐก็มีการชี้แจงเรื่องนี้กับสื่อมวลชน
ถามคุณธานีบอกว่าตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยได้รับรายงาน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

ผมเชื่อว่าหมอสองเองก็อาจจะไม่ได้เปิดเผยถึงรายละเอียดที่มันเป็นเรื่องราวละเอียดอ่อนในพื้นที่
ใช่ค่ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเท่าที่เราติดต่อหมอสองได้เนี่ย
สองก็บอกว่ายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าตอนนี้ปลอดภัยดี

ใช่ท้ายสุดอีกนิดนึงเพราะว่านายธานีฝากเตือนถึงคนไทย
จะเดินทางไปยังประเทศที่มีสถานการณ์ไม่ค่อยปลอดภัยเนี่ยนะฮะ
ก็ทางสารทูตสารกงศูนย์ได้มีการประกาศเตือนหลายครั้งแล้ว

ดังนั้นขอให้สอบถามกงศูนย์สารทูตไทยที่ดูแลประเภทนั้นก่อน
อย่างเช่นอัฟกานิสถาน นะฮะกรุงอิสลามบัดอะไรเงี้ย ค่ะ
ก็ต้องติดตามจากทางนั้นให้ดี

คือหมอสองบอกว่ากำลังจะเข้านอนใช่ไหม
มันมีข้อมูลต่างที่มันสับสนมาก
จากสื่อต่างที่มีการนำเสนอไป
หมอสองก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันผมขอตั้งสติก่อน

แล้วหมอสองก็บอกว่าระยะเวลาที่หายตัวไปเนี่ยยี่สิบห้าวันนะ
เริ่มติดต่อขอความช่วยเหลือได้ช่วง ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม นี่แหละ

แล้วตอนนี้หมอสองได้คุยกับครอบครัวแล้ว

ข่าวที่มีการออกไปเนี่ยนำเสนอไปว่าติดต่อเอ่อมีการไปกับไกด์ผี

หมอสองบอกว่าผมไม่ได้ไปกับไกด์ผี
แล้วคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะถึงไทยนะ
เดี๋ยวผมขอเวลาเรียบเรียงข้อมูลต่างก่อน
อันนี้ผมให้สัมภาษณ์พิเศษบอกกับทางไทยรัฐทีวีสื่อเดียวเลย
แล้วข้อมูลที่บอกว่าผมไปกับไกด์ผีอันนี้ยืนยันนะไม่ได้ไป

ส่วนกลุ่มที่จับตัวไปเนี่ยเดี๋ยวขอรอเช็ครายละเอียดต่างๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครับ